สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่น
ขยับแข้งขยับขากันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าในช่วงนี้นะคะเรามีโชว์ดีโชว์เด็ดในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมามาฝากกันด้วย
เดี๋ยวจะไปเจอกับคุณป้าท่านหนึ่งโอ้โหทั้งเล่นกีต้าร้องเพลงนี่ก็เพราะนะ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าโด่งดังอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ
ถ้าจำกันได้ก็คือคุณป้ามาลินดานั่นเองนะคะ
รวมไปถึงมาออกสเต็ปแดนซ์กับลุงอ้วนโพธารามกันถ้าจำกันได้ ลืมอายุแน่นอนเด็ดขนาด จนลืมอายุไปเลย

แล้วคลิปนี้เป็นไงคะคุณแม่เล่าที่มาที่ไป
อันนี้ตอนนั้นกีต้าหายค่ะเรา

ลูกก็เห็นว่าน่าจะซึมเศร้ากลัวแม่จะเป็นโรคซึมเศร้า

หวง พาไปซื้อ พาไปซื้อใหม่เลย ไม่ว่าเพลงไทยเพลงฝรั่ง เรายังจะ
องไปด้วยกัน ก็ดนตรีนั้นความสัมพันธ์ไม่ได้อยู่ที่วัย
หากใครได้ร้องเพลงจากใจ
บอกเอาไว้เลยว่ามีความสุข

เบิกบานในการร้องเพลง
หมอก็เรียกเข้าไปฟังผล ปี

เล็กน้อย แต่ความสมบูรณ์ของเม็ด
เลือดค่อนข้างดี กรดยูริกเกิน

ปรับพฤติกรรมของตัวเองใหม่ เพื่อให้ได้ผลที่ดี
ขึ้นในปีนี้ สบายใจ

ต้อง กลัว
เมื่อสักครู่เนี่ยเต้นยังไงฮะลอง เบรกแดนซ์มันต้องเริ่มจากยังไงฮะ เบรกแดนซ์ต้อง แขนขาหรือยังไง
นี่มาข้างหลังอ๋ออย่างนี้

ดูอายเอาตรง แต่ก็น่ารัก

เพราะลุงอ้วนสเต็ปเทพ สเต็ปเทพจริงๆเห็นตอนนี้เนี่ยเต้นจนเข้าโรงพยาบาลไปแล้วนะ แต่ไม่ได้ป่วย สเต็ปเทพจริง จริงเหรอ
ไปเต้นให้กำลังใจผู้สูงวัยด้วยกัน
โชว์ดีแต่ว่าอันนี้ไม่มีเราสองคนมาเต้นแล้ว

เหล่าบอยแบนทหารใหม่ค่ะ

มาหลากหลายแนวมากเลยนะมีลิเกมีลูกทุ่งมีเพื่อชีวิตมาเพียบเลย
มาทุกสไตล์ว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นไปชมกันครับ
มากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ หยุดป่าเดียวนี้
ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน
พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
แต่แล้วฝันฉันก็สลายไปในพริบตา
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามา
จับมือเธอแล้วเดินจา

ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง

ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้

อยากที่จะดึงกลับแล้ว
จำเป็นต้องขัดใจตัวเอง
ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
คิดว่าเป็นความสุ
เล็กเล็กน้อยๆไป

ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว โอ้

เกิดจากกิจกรรมครับ
ก็สันทนาการหรือว่านันทนาการ

ก็เกิดการรวมตัวกันขึ้นมานะครับ โดย อ่าฮะ

มันเป็นเวลาพักผ่อนหลังจากการฝึก
เขาก็ต้องมีการนันทนาการเพื่อความผ่อนคลายใช่ครับ

แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้คุณชนะมีอะไรมาโชว์

แล้วก็คนเล่นเนี่ยนะเขาบอกว่าหน้าตาดีด้วยนะ
ตอนนี้เนี่ยต่อไปอีกสักสองสามปีดังแน่นอน
ชัวร์ เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยครับ

สวัสดีครับน้องมาร์ค สวัสดีค่ะ
การเล่นดนตรีของเราอ้อเลยใช่ไหม
กำลังเด็กเลย ตายแล้วต้องเรียกตัวเองว่าป้าไหมคะคราวนี้

พูดไทยไม่ได้นึกว่ามาจากเกาหลี

คือตอนนั้นที่เราสัมภาษณ์ไปน้องเขาบอกว่าจะมีการไป

แล้วตอนนี้น้องเขาได้รางวัลกลับมาแล้วด้วยถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ย

พวกสัตว์โลกเหล่านี้นะ

รักกุ๊กกิ๊กสาย ฮา รวมไป ถึงซุปเปอร์ฮีโร่ที่เข้ามาช่วยเหลือประชาชน ค่ะ